ส่วนเหตุการณ์นี้ต้องตามความคืบหน้าค่ะเหตุการณ์ที่จังหวัดสุพันบุรีที่เมื่อวานนี้ให้คุณผู้ชมได้ดูภาพจากกล้องวงจรปิดไปนะคะที่คนร้ายก่อเหตุอุกอาจมากขี่รถจักรยานยนต์ไปบุกเดี่ยวไปยิงเจ้าของรีสอร์ทจนเสียชีวิตนี่คือภาพผู้เสียชีวิตวิ่งหนีออกมาคนร้ายวิ่งตามผู้เสียชีวิตล้มนะคะคนร้ายย
แต่ตอนนี้หลักฐานสำคัญก็คือภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยแหละค่ะและคาดว่าอาจจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจหรือไม่ก็เรื่องบาดหมางในครอบครัวหรือไม่ก็เรื่องของการที่ผู้ตายรับเคลียร์ปัญหาให้กับกลุ่มเพื่อนในพื้นที่ ตอนนี้ตีวงแคบมาเหลือประมาณสามประเด็นนี้นะคะวันนี้เราส่งคุณภูริพัฒน์บุญนินทีมข่าวของเราไปที่บ้าครับนของผู้เสีย

คือคุณพ่อบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยพ่อเพิ่งกินข้าวกับลูกชาย แล้วเดินกลับเข้ามาที่ไซต์งานพ่อบอกพ่อปวดท้องขอเข้าห้องน้ำ ลูกชายเลยเดินแยกมาคนเดียวแล้วกลายเป็นว่าลูกชายมาถูกยิงเสียชีวิต พ่อบอกเมื่อกี้เพิ่งกินข้าวกับลูกเมื่อกี้ยังมีความสุขกันอยู่เลยผ่านไปไม่กี่นาทีลูกชายตายอะค่ะ นี่ ครับ อืม ครับ ตอนไป เข้าห้องน้ำพ่อบอกก็ได้ยินเสียงปืน ก็ไม่คิดว่าเป็นลูกตัวเองถูกยิง ค่ะ ใช่ แม่ก็อยู่ในบ้านตอนเกิด
เหตุบ้านก็อยู่ใกล้ๆกับจุดเกิดเหตุ แม่บอกแม่ก็ได้ยินเสียงปืนแม่ไม่คิดไงว่าเสียงปืนนั้นคือเสียงปืนที่ลูกชายโดนยิงอะ ครับ

เพราะมันคือคือพื้นที่ที่เป็นรีสอร์ทเป็นไซส์งานก่อสร้างของทางผู้ตายเขาเลยใช่ไหม

เข้ามาอย่างอุกอาจมาก โอ้โหนี่นะคะ
คนในครอบครัวบอกว่าก็ขอให้ผู้เสียชีวิตจากไปอย่างสงบนะคะ
ส่วนคนที่ทำเนี่ยก็ต้องนำตัวมาชดใช้กรรมให้ได้ค่ะ
ครับ พ่อลูกทำไม พ่อลูกทำไม
นี่นะคะ คุณแม่ก็ยืนดูรูปหน้าศพด้วยความโศกเศร้า แล้วก็ร้องไห้ที่รูปของลูกชายแบบนี้ค่ะ

แม่ก็พูดในลักษณะที่ว่าไม่น่ารีบมาด่วนจากไปแบบนี้
แม่เล่าให้ทีมข่าวฟังว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาลูกชายเป็นคนดีมาก
ไม่เคยเกเรไม่เคยสร้างเรื่องอะไรให้พ่อกับแม่ลำบากใจเลย
ลูกชายคนนี้ทำมาหากินแบบเป็นคนดีอะค่ะ
แต่เขามีเพื่อนฝูงอะนะเพื่อนฝูงเขาก็เยอะแหละ
แต่ไม่ใช่เป็นลักษณะที่ไปท้าตีท้าต่อยอะไรกับใคร
ทีนี้ค่ะอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปว่าสิ่งที่ตำรวจพุ่งเป้า
ว่าอาจจะเป็นประเด็นที่ทำให้คนร้ายมาก่อเหตุ
มันมีอยู่สามเรื่องนะคะตอนนี้
คือเรื่องของธุรกิจสีเทา

อาจจะเป็นเรื่องที่ผู้ตายไปรับเคลียร์ปัญหาให้กับกลุ่มเพื่อน
หรือว่ากลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่อยู่บ่อยเวลาที่ใครมีปัญหาอะไรกันเนี่ยค่ะ
เรื่องความบาดหมางในครอบครัวแม่บอกว่าไม่มีปัญหาอะไรเลยจริง
ทุกคนในครอบครัวเข้าใจกันดี
ส่วนปัญหาเรื่องที่ผู้ตายไปรับหน้าที่เป็นคนเคลียร์ปัญหาให้กับวัยรุ่น
ให้กับคนนั้นคนนี้เนี่ยแม่บอกว่ามันก็มีส่วนนะ
แม่ก็เคยได้ยินเรื่องนี้มาบ้างนะคะ
ก็เคยเตือนลูกเหมือนกันว่าอย่าไปยุ่งเลย
อย่าไปเคลียร์ปัญหาให้ใครเลยแม่เคยเตือนเหมือนกันนะคะ
ไม่ให้อะไรกันนะมันเคยมี เออ ก็แบบว่าถ้ามีเรื่องมีราวเนี่ยมันก็จะเคลียร์ให้ว่าไม่ต้องมาทะเลาะกันอะไรบ้านเดียวกันอย่างเงี้ยแต่แม่เคยบอกว่าไม่ต้องไปเคลียร์ให้เขาหรอกลูก ดีไม่ดีมันเราคนเคลียร์จะโดน ทำอะไร มันอาจจะไปผิดใจอีกฝั่งหนึ่งหรือเปล่า ก็ไม่รู้แม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน มันรักพี่รักน้องทุกคนพี่น้องมันรักหมดไม่เคยทะเลาะกันไอ้คนเล็ก ไอ้คนที่ตี้เนี่ยมันก็รักมาก
หลักฐานสำคัญของคดีนี้นะคะก็คือภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ
คนร้ายขี่รถจักรยานยนต์บุกเดี่ยวไปเลยนะคะไปคนเดียว
ไปอะค่ะไปที่จุดก่อสร้างลักษณะเหมือนอุโมงเห็นไหมคะอันนี้คือ
จุดแรกคือจุดแรกยิงไปสี่นัดก่อนนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วนายมาโนช
วิ่งหนีตายออกมาด้านนอก ใช่คือถูกยิงแล้วแล้ว ที่ถูกยิงไปแล้วเนี่ย
วิ่งหนีออกมาครับจุดที่สองเนี่ยค่ะวิ่งออกมาห่างกันประมาณสิบห้า
เมตรได้แล้วไปล้มค่ะ พอล้มปุ๊บคนร้ายวิ่งตามไปยิงซ้ำแต่ตอนล้ม ครับ
เนี่ยต้นไม้บังพอดี คนร้ายวิ่งตามไปแล้วยิงซ้ำตรงนี้นะคะ
เนี่ยชักปืนโอ้โหโหดร้ายมาก คือต้องบอกว่านายมาโนธพยายามจะสู้กับ
คนร้ายนะคะ จนมีคนงานวิ่งตามมาเพื่อจะไปช่วยแต่คนร้ายก็พยายามครับ
จะยิงใส่คนงานที่ไปช่วยเห็นไหมคะคนงานคนแรกใส่เสื้อสีขาว
ถูกยิงใส่ด้วย อันนี้มาคนงานอีกคนนึง ถูกยิงใส่คนงานก็ต้องหลบ
อืมคนงานคนที่สองเสื้อดำดำก็จะมาช่วยนี่นะคะ สุดท้ายคนร้าย ครับ
ก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป อันนี้คือหลักฐานสำคัญ ทีมข่าว
เดินทางไปที่จุดเกิดเหตุค่ะก็เป็นที่ดินว่างเปล่าเป็นเหมือน
พยายามจะก่อสร้างเป็นตลาดนะคะด้านข้างก็จะเป็นรีสอร์ทของผู้ตาย เชื่อมสนิทรีสอร์ท
วันนี้คราบเลือดแห้งกรังยังติดอยู่ค่ะจุดที่ผู้ตายเสียชีวิตนะคะ
ก็มีก้านทูบปักอยู่นะคะ มีพริกแห้งที่ถูกเผาไม่หมดอยู่ตรงนี้
ก็เหมือนกับมีการทำพิธีอะไรบางอย่างตรงนี้นะคะ
ทีมข่าวได้ไปเจอกับหนึ่งในพยานปากสำคัญคนนี้คือคนที่เห็นเหตุการณ์
คนนี้คือคนที่พยายามจะไปช่วยเหลือผู้ตายตอนที่คนร้ายขี่รถจักรยานยนต์ไปยิงเมื่อวานนะคะ
พยานคนนี้บอกว่าเมื่อวานนี้เนี่ยตัวเองเฝ้ารีสอร์ทอยู่นะคะ
แล้วได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดมากตอนแรกคิดว่าผู้ตายลองปืน
ตอนแรกคิดว่าแบบนั้นไม่ได้คิดว่าเป็นคนร้ายบุกมายิงอะไร
แต่สุดท้ายได้ยินเสียงคนบอกว่าผู้ตายถูกยิงอืม
เขาก็รีบวิ่งไปพยายามจะไปช่วย ตอนที่ตัวเองไปช่วยเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าเขาเห็นคนร้ายสวมหมวกโม่งค่ะ
ใส่กางเกงยีนขี่รถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสวนออกมานะคะ
นี่นะคะตอนนั้นเนี่ยเขาก็ขี่รถตาม นี่ค่ะ นี่ฮะ
พยายามจะตามไปแต่คนร้าย หันปืนไปจ่อที่เขา โอ้โห
คนที่ขี่ตามเห็นไหมคะคนร้ายหันปืนไปที่เขาครับ
เขาก็ต้องหักรถหลบข้างทาง อืม
แหวนสุพรรณบุรี ตอนนั้นเนี่ยพยานคนนี้บอกว่าก็พยายามจะขี่รถจักรยานยนต์ตามต่อนะคะ
เป็นรถที่ใช้ในรีสอร์ทนะคะเลยตามไม่ทัน
ก็เลยวกกลับมาที่รีสอร์ทเอารถยนต์ขับตามไปค่ะอ่า
แต่ก็ไม่ทันอยู่ดีคนร้ายหนีหายไปแล้ว
ม่อนมันถูกยิง มันขี่รถไปปุ๊บมันกำลังกลับรถออกมา มันก็ขี่จะขี่รถชนที่รถมันจะขี่รถชนมาแหละ
แล้วก็มันก็โดดลงข้างรถ แล้วมันก็ขี่ผ่านไปปุ๊บมันก็ขี่
รถตามไปพอหลุดโค้งไปเนี่ยคือว่ารถ รถที่มันขี่มันขี่ได้สี่สิบ

เราไปไม่ทันอยู่แล้วแหละผมก็เลยวกกลับแล้วก็เอารถเก้ง เอารถเก่งตาม รถเก้งตามไม่ทันแล้ว
เกงยีนเกงยีน

ถือว่าเป็นคนที่เห็นคนร้ายใกล้ที่สุด น่าจะได้ข้อมูลที่ละเอียดมากที่สุด
ตำรวจเชิญไปพูดคุยแล้วนะคะสำหรับพยานคนนี้นะคะ
ก็ต้องไปคุยเก็บรายละเอียดเกี่ยวกับรูปภัณฑ์สันธารของคนร้าย
เพราะเห็นคนร้ายได้ชัดนะคะ แต่ปมปัญหาก็ยังไม่รู้นะคะว่าเกิดจากอะไรนะคะ
ทีมข่าวไปตามหาเพื่อนสนิทของผู้เสียชีวิตเขารู้จักกันมายี่สิบกว่าปีอะค่ะ
ก็พยายามจะไปคุยไปถามว่ามันมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะคะ
โดยเฉพาะเรื่องที่ผู้ตายเคยอาสาไปเคลียร์ให้กับวัยรุ่นให้กับคนในพื้นที่ที่เขามีปัญหากันนะนะ
เพื่อนของผู้ตายคนนี้บอกว่าก็ยอมรับนะคะว่าผู้ตายเป็นคนที่อาสาไปเคลียร์ปัญหาให้กับกลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่จริง
แล้วก็เคลียร์ให้แบบนี้มานานแล้วคือผู้ตายเนี่ยเป็นคนที่คนในพื้นที่เคารพนับถือ
วัยรุ่นในพื้นที่เวลามีปัญหาอะไรก็จะมาคุยมาขอให้ช่วย
ผู้ตายเองก็เลยเหมือนกับเป็นตัวแทนเคลียร์ปัญหาในหลายครั้งลักษณะแบบนี้ค่ะ
เคลียร์แต่ละครั้งก็จะเป็นลักษณะเรียกสองฝ่ายมาเจอกันมาคุยกัน
ฝ่ายไหนผิดก็ดวนหมัดกันเลยตัวต่อตัวอย่างนี้ค่ะ
จะได้จบกันไปหายแค้นกันไปก็มักจะทำลักษณะแบบนี้
ล่าสุดเพิ่งมีกลุ่มวัยรุ่นนะคะมาให้ผู้ตายช่วยหน่อยคุยให้หน่อยเคลียร์ปัญหาให้หน่อย
ก็เคลียร์จบไปแล้วนะไม่มีอะไรติดค้างไม่มีอะไรค้างคาใจกัน
เพื่อนของผู้ตายคนนี้ก็เลยบอกว่า
ก็ไม่แน่ใจว่าเรื่องนี้มันจะเป็นปมเหตุที่ทำให้คนร้ายมาก่อเหตุยิงหรือเปล่า
ก็แบบคนผิดต้องยอมยอมรับผิดอะพี่เพื่อจะได้ไม่เกิดปัญหา ถ้าเกิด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

คงไม่ใช่พวกมือใหม่ใช่ไหมฮะเพราะว่าถึงขั้นวิ่งไปไล่ยิงเขาอะใช่ ไหม กลางวันแสกๆใน พื้นที่ของเขา ใช่ไหมแล้วก็ขี่จักรยานยนต์หนีไปแบบโอ้โหรู้หมดเลยว่าจะต้องไปทางไหนทางไหนแบบ รอดจนได้อะ อืมใช่ ค่ะใช่ค่ะเกิดขึ้นตอนบ่ายๆอืม ค่ะ